ภัยกันครับเนื่องจากว่ามีชาวบ้านนะฮะเป็นผู้ประกอบการให้เช่ารถที่มรยองเขารวมตัวกันไปแจ้งความกับตำรวจ
จากว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพไปหลอกเช่ารถแล้วเอารถที่เช่าไปจำนำต่อ
เขาเอาเงินไปแต่ปล่อยรถเอาไว้นะคุณผู้ชม
ร่วมสี่สิบ คันครับ คนเสียหายจำนวนมากทีเดียวตอนนี้ทำยังไงดีรถก็ไม่ได้ โอ้โ ฮ ค่ะ
ค่ะ นะคนร้ายก็หนีไปแล้วพร้อมกับเงินที่เอาไปจำนำแล้วคนที่รับจำนำเขาบอกว่า
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อยากให้ตำรวจช่วยกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ผู้เสียหายให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับว่าคือคนร้ายเนี่ยลักษณะของพฤติกรรมเขาเนี่ย
จะตระเวนไปเช่ารถหนึ่งในผู้เสียหายชื่อว่าคุณนิสามรัฐนะอยู่ในพื้นที่ตำบลเพ
บางร้านโดนไปสิบสองคันบ้างบางร้านโดนไปสองคันบ้างสามคันบ้างอะไรแบบนี้
รวมแล้วกว่าสี่สิบคัน หลายเดือนก่อนเนี่ยมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งติดต่อขอเช่ารถในพื้นที่ตำบลเพ
แล้วก็แกลงร่วมสิบร้านเช่าไปกว่าสี่สิบคันส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ซาเล้งนะฮะอ้าว
ถึงเวลาคืนอ้าวไม่ยอมคืนทำทีเป็นออกอุบายขอเช่าต่อครับ
หลังจากนั้นจ่ายมาเป็นเช็คเช็คเด้งบ้างเบิกเงินไม่ได้
บ่ายเบียงนั่นนี่ไปเรื่อยสุดท้ายมาทราบทีหลังว่าเอารถไปจำนำแล้วขาดการติดต่อกับคนที่รับจำนำ
แล้วก็หายเข้ากรีบเมฆไปเลย สุดท้ายเนี่ยชาวบ้านที่ให้เช่ารถไปไม่ได้รถคืนนะฮะ
มูลค่าความเสียหายเป็นล้านตอนนี้ ผู้เสียหายรายหนึ่งบอกว่าร้านเขาโดนไปสามคัน
โกดังแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเพนั่นแหละครับแต่ได้รถคืนมาแค่คันเดียวอีกสองคัน
ยังไม่รู้ว่าเขาเอาไปจำนำที่ไหนถูกชำแหละหรือเปล่าหรือถูกเอาไปซ่อนไปซุกไว้ไหนยังไม่ทราบ
ค่ะ ผู้เสียหายบอกต่อฮะทุกคนนะครับได้รับผลกระทบแจ้งความในพื้นที่ไปแล้ว
แต่อยากให้สื่อช่วยเป็นกระบอกเสียงเพราะกลัวเรื่องจะเงียบเนื่องจากว่าข้อมูลที่สืบกันไปสืบกันมา
พบว่าคนร้ายเนี่ยจะนำรถส่วนใหญ่ไปจำนำไว้กับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ก็เลยกลัวว่าจะไม่มีความคืบหน้าทางคดีจะไม่ได้ลดคืนว่าอย่างนั้นนะฮะ
ส่วนคนร้ายที่มาออกรถออกหน้ามาเช่ารถเนี่ยตอนนี้ อันนี้ผู้เสียหายบอกนะครับ
ยังคงใช้ชีวิตตามปกติไปไหนมาไหนอย่างสบายใจคือเขาจำได้
เขาจำได้ว่าใครมาเช่าแล้วยังคงอยู่ในพื้นที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะฮะ
ผู้ประกอบการที่เป็นผู้เสียหายเล่าบอกว่าเธอก็มาไก่เกลี่ยทุกวัน
เจอตัวทุกวันเคยไปเจอที่สอนอด้วยแต่ก็ผัดไปเรื่อยเรื่อย
ยังไม่แสดงความรับผิดชอบนะอ้าวแล้วตำรวจว่ายังไงตำรวจบอกครับว่า
ขอเวลาหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวรวบรวมข้อมูลก่อนแล้วจะเร่งดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
เราไปฟังเสียงหนึ่งในผู้เสียหายกันหน่อยนะครับ จากตรวจสอบเอกสารจากผู้ประกอบการทุกๆรายเนี่ย
คือคนเดียวกันเลยใช่ไหมครับ เห็นว่าทางตัวผู้ก่อเหตุเขาก็พยายามมาไกล่เกลี่ยใช่ไหม ใช่ค่ะคนเดียวกันเลยค่ะ
เขามาทุกวันค่ะแล้วก็ผัดทุกวันค่ะ ใช่ค่ะมาทุกวันเจอตัวทุกวัน
มาที่สถานีตำรวจก็มาเขาก็อยู่ในบ้านเพเนี่ยใช่ค่ะอยู่ที่บ้านเพใช้ชีวิตปกติค่ะ
แต่วันนี้จริงเขาก็จะมาแต่เขาหนีไปแล้วเขาไม่มาใช่ไหมตอนแรกเขาบอกเขาจะมาใช่ไหม
ใช่ก็อยากจะวอนตำรวจนะช่วยดำเนินการให้ถึงขั้นที่สุดเพื่อเขาจะได้ไม่ไปทำกับใครอีกอะค่ะ อืมนี่แหละค่ะ
ก็ผู้เสียหายก็ไม่น้อยนะคะ ใช่ครับ
ค่าเสียหายก็เป็นจำนวนมากด้วยแถมผู้ก่อเหตุก็ยังใช้ชีวิตอยู่อย่างปกตินะคะ
ก็สร้างความอึดอัดให้กับผู้เสียหายยังไงฝากตำรวจสำหรับคดีนี้ด้วยค่ะ